ไปดูเส้นทางการค้าแข้งของซีโรธชัดทอง

หลังจากรับใช้ทีมชาติ

พร้อมกับไปดูนักเตะดาวรุ่งหน้าใหม่
วันนี้มีนักเตะไทยกำลังออกไปเล่นข้างนอก

เสาร์นี้แปดโมงตรงจำไว้ให้ดี
เชียร์บอลไทยกับชิโก้